ข่าวแรกของเราในวันนี้มาอิจฉากันหน่อยกับสาวใหม่สุคลธวานะคะ
โอ้โหต้องบอกว่ามีสามีดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างพี่ใหม่สุคลธวา
คือดีเจต้นเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าดูแลเอาใจใส่อย่างดีตั้งแต่ท้องมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดคุณหอบเงินเป็นปึก
ซึ่งเป็นแบงค์พันธุ์จำนวนหนึ่งพันใบคูณกันไปคูณกันมาก็เนี่ยแหละค่ะประมาณหนึ่งล้านบาทเด้อ
ซึ่งก็เอาไปให้เนี่ยคุณภรรยาพร้อมกับถ่ายคลิปให้ชาวเน็ตดูว่า
ว่าที่คุณแม่ของลูกชายเขาไม่ได้เป็นคนเห็นแก่เงินนะคะ
แถมยังโดนถามกลับอีกว่าไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
คุณสามีจะว่ายังไงไปดูคลิปกันค่ะ ให้จริงๆเขาอยากให้ เขาอยากให้มามี ไม่เอา
ต้องไปทำอะไรมาไม่ดีแน่ๆถึงได้ทำดีในวันนี้ ไม่เกี่ยวเขาไม่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เงินไม่สำคัญถ้าไม่มาก

ภรรยาเขาได้กล่าวไว้จบคลิปแล้วไปธนาคาร
ภรรยาผมร้องไห้หลังได้เงิน

แล้วอีกเก้าล้านคืนวันไหนอะ

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจากคลิปนี้หรือเปล่านะคะ
จึงเป็นที่มาของโพสต์สุดเดือดของใหม่สุคลธวา
จนเธอเหลืออดร่ายยาว

คือบางคนก็จะมีความดรามงดราม่า
ไปหาดาราลำบากอย่างนู้นอย่างนี้

เราก็เลยบอกว่าเราขอยืมบ้างได้ไหม